ชมคะยิ่งใกล้ถึงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะคะก็ภาพของพระเมรุมาตรที่เกือบจะเสร็จสมบูรณ์มากขึ้นก็เริ่มที่จะชัดเจนแล้ว ให้เห็นถึงความวิจิตรงดงามแล้วก็ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ครับ
โดยเราก็เห็นภาพจำลองของพระเมรุมาตรรวมถึงภาพตามสื่อต่างๆ ที่ยังไม่ได้แล้วเสร็จเนี่ยผ่านตามสื่อมาพอสมควรแล้ว ครับ
แต่วันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทย คุณสุภาพคลี่ขจาย จะพาไปชมความวิจิตรงดงามของพระเมรุมาตรพร้อมๆกันค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่คุณมิ้นเกริ่นไปเมื่อสักครู่ครับ
ตอนนี้ภาพของพระเมรุมาตร ในแง่มุมต่างๆ ก็ได้รับการเผยแพร่ออกมาอย่างกว้างขวาง
ทั้งในโลกออนไลน์และบนหน้าหนังสือพิมพ์
ช่วยเปิดจอให้ผมดูด้วยนะครับ
ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ขอนำเอาเรื่องราวและความวิจิตรวิสดาร
ตระการตาของพระเมรุมาตร ที่เป็นภาพถ่ายล่าสุดมาเผยแพร่ครับ
พร้อมทั้งเรื่องราวโดยย่อของพระเมรุมาตร
พระเมรุมาตรครั้งนี้เนี่ยครับยึดหลักราชประเพณีโบราณตามสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
โดยศึกษารูปแบบพระเมรุมาตรของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว

พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่แปด
และความเชื่อว่า พระมหากษัตริย์คือสมมุติเทพตามระบบเทวนิยม
ที่มีแนวคิดว่า พระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระมหากษัตริย์

ก็นำมาสู่พระเมรุมาตรทรงบุษบก
เจ็ดยอด เจ็ดเชิงกรอน
โดยบุษบกประธานเปรียบดังเขาพระสุเมน
ส่วนอีกแปดมนตบที่อยู่รายรอบเนี่ย
หมายถึงเขาสัตตบริพันธ์
อันหมายถึงระบบจักรวาล
แนวคิดในการออกแบบลวดลาย

ตลอดจนจิตกรรมอยู่บนฐานความเชื่อที่ว่า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า
คือพระนารายที่อวตารลงมาจากทิพยสถาน
เพื่อปราบความยากจน
ทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข
ลืมตาอ้าปากได้
ลวดลายประกอบไม่ว่าชั้นฐานหรือประดิษฐากรรม
ชั้นครุฑชั้นเทพชั้นเทวดา
ตลอดจนสัตว์หิมพานต์ล้วนสะท้อนถึงระบบจักรวาล
ที่มีเขาพระสุเมนเป็นศูนย์กลาง
จะเห็นภาพนิ่งเนี่ยจะจะมี สัตว์หิมพานต์ อะไรหลายหลายอย่างเลยนะครับ
ขอภาพนิ่งมาดูจะได้เห็นภาพ
การก่อสร้างพระเมรุมาตรในครั้งนี้
สะท้อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้ากว่า สี่พัน โครงการ
ผ่านงานเขียนจิตกรรมฝาผนังในพระที่นั่งทรงธรรม

ตลอดจนการจัดภูมิสถาปัตย์รอบพระเมรุมาตร

ถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
พระเมรุมาตรในรัชกาลที่เก้า
นับว่ามีความพิเศษมากที่สุดในประวัติศาสตร์
โดยมีขนาดใหญ่กว่าเมนทั้งสี่ครั้งที่ผ่านมา
ใช้พื้นที่สำหรับประกอบพระราชพิธีถึงสามในสี่
ของบริเวณท้องสนามหลวง
มีเชิงกรอนมากที่สุดถึงเจ็ดชั้น
อาคารประกอบไปด้วยโดยเฉพาะพระที่นั่งทรงธรรม

ที่สำคัญเป็นการผสมผสานของศิลปะชั้นสูงในแขนงต่างๆ
มาประยุกต์เข้ากับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สี่
กว่าโครงการได้อย่างกลมกลืน
และถ่ายทอดพระกรณียกิจของพระองค์ท่านได้อย่างงดงาม

เพื่อร่วมถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า
เป็นภาพที่ท่านได้เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหว

ที่อยากให้ดูความวิจิตพิษดารสวยงาม

ดูไปไม่เฉพาะภาพนี้หรอกครับ

มีภาพสัตว์ในหิมพานด้วย
ท่านผู้ชมครับ ย้อนกลับไป

วันหนึ่ง พระศักนิกรที่ไปรอเข้าคิว ถวายสักการะ พระบรมศพ
ต่างตะลึงพรึงเพลิดกันทั้งสนามท้องสนามหลวง
มีไหมครับรูปกระบวนช้าง
เพราะว่ามีขบวนพาเลทของช้างมากมายหลายเชือก
แต่งตัวสง่างามทั้งช้างและควานช้าง
ขบวนพาเหรดช้างเยื้องย่างมาตั้งแต่ต้นขบวน
หน้ากรมการรักษาดินแดน
เดินกันมาอย่างเป็นระบบระเบียบ
มีชาวต่างชาติ เป่าปีสก๊อตนำขบวนด้วย
มีขบวนแถวของพระศักดิกรจากอายุทยา
เดินตามขบวนช้างอย่างพร้อมเพลียง
เป็นภาพของความสง่างาม เป็นภาพของความเกรียงไกร และสุดท้าย ขบวนช้างอันอลังการต่างก็เข้ามาแถวอยู่ตรงหน้าพระบรมมหาราชวัง ก่อนจะย่อเข่าและชูงวงถวายสักการะ พระบรมศพ อย่างพร้อมเพรียง และสงบนิ่ง ผมไม่ได้ไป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
ช้าง สงบสง่างามเกรียงไกร ประทับอยู่ในความทรงจำไปอีกนาน
เรามาคารวะ พระบรมศพ มาถวายความเคารพ หน้าวังหลวง
มาย่อเข่าค้อมคู้มาชูงวง คนเห็นช้างน้ำตาร่วงที่หน้าวัง
บรรพบุรุษเราคือพญาคชสาร มีประวัติในรัชกาลแต่หนหลัง
ว่าเราร่วมกู้ชาติราชบัลลังก์ น้ำตาเราถึงหลั่ง แด่พระองค์